การหนึ่งเก้าหนึ่งครับมีการมอบรางวัลเชิดชูนะฮะเจ็ดเจ้าหน้าที่ชุด
เจรจาคลี่คลายนะคดีที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะ
ท่านมีใครบ้างนะครับโดยทางพลตบตรีพานพวรธนัชชากุล
ครับผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งมีการ
มอบใบประกาศเกียรติคุณตำรวจสองนายครับคือร้อยตำรวจเอก พัศวัฒน์
จงจิตนะฮะรองสารวัตรชุดปฏิบัติการกองกำกับการศูนย์รวมข่าวบก.
สปภแล้วก็มีสิบตำรวจตรีธนชาติใจสุภาแสนนะฮะผู้บังคับหมู่
ชุดปฏิบัติการและกองกำกับการศูนย์รวมข่าวบกสปพนอก
เหตุอีกห้าคนครับชื่อว่าคุณประกรณ์ชัยลี่แตงคุณอับสรเสียง
ล้ำเลิศคุณรำไพพรมสุขคุณสุรีรัตน์ยิ้มสมบัติและคุณพร
เทพขาวสะอาดทั้งหมดนี้มีส่วนในการเจรจาพูดคุยกับเด็กอายุ สิบ
แล้วก็ประสานข้อมูลในการระงับเหตุอย่างเช่นคุณประกอบ
ชัยเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นคนโทรศัพท์เจรจาพูดคุยกับเด็กก่อเหตุเนี่ย
บอกว่าในวันเกิดเหตุเด็กผู้ก่อเหตุโทรเข้ามาที่หนึ่งเก้าหนึ่งพนัก
งานผู้หญิงรับสายฮะพอพูดคุยแล้วเนี่ยทราบว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
ยิงที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนก็ให้พนักงานมาพูดคุยต่อเป็น
ทางหัวหน้านะครับก่อนจะส่งสายโทรศัพท์ให้ตนเป็นคนคุยเจรจา
ใช้เวลาสักประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงครับคุณประกอบชัยเนี่ยบอก
ว่าพยายามพูดคุยให้ผู้ก่อเหตุใจเย็นและยอมวางอาวุธมอบตัว
กับตำรวจไม่ให้ทำร้ายตัวเองนะฮะโดยมีตำรวจที่อยู่เวรศูนย์วิทยุ
ผ่านฟ้าและพลตำรวจตรีพานพเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาฟังการเจรจา
สถานการณ์ในการระงับเหตุจนสามารถควบคุมได้ในที่สุดขณะที่
ร้อยตำรวจเอกพศวัตรครับเปิดเผยบอกว่าระหว่างการเจรจา
พยายามส่งข้อมูลต่อให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างานยอมรับนะฮะสถานการณ์
มีความกดดันเพราะว่าต้องทำให้เหตุการณ์สงบโดยเร็วและไม่
ให้เกิดความสูญเสียเพิ่มเติมครับ
จิตวิทยาในการพูดคุยให้เขามีสตินะครับมีสติเพราะว่าเขา
ตอนนั้นเขาค่อนข้าง พูดจาวกวน ค่อนข้างเครียดนะครับ
ข้างเครียด กลัวกลัวไม่ปลอดภัยกลัวโดนติดคุกกลัว อะไรหลายอย่าง
ครับเขาจะพูดตลอดว่ามีคนสั่งให้ทำแล้วก็มีชายชุด
ดำมองเขาอยู่ นะครับตรงประตูมีหลายคน เขาก็เลยไม่
กล้าเดินออกไป หลายๆคนถามพี่ว่าได้ถามเขาไหมทำไมเขา
ถึงทำเราถามคำถามแบบนั้นไม่ได้กับคนที่หรือว่าประชาชน
คนที่มีความเครียดแบบนั้นเพราะเราถามคือเหมือนเรา
จุดปืนใส่เขาแต่พี่จะบอกว่าบางทีเขาแทนตัวเขา
ว่า พ่อแม่ผมจะเป็นยังไงอันนี้สำคัญแสดงว่าเขายัง
นึกถึงพ่อแม่เขาอยู่ เราก็จะเป็นพ่อให้เขา เราเรียกเขา
ว่าลูกแล้วพี่คิดว่าพี่ผมจะติดคุกไหมเขาเห็นเราเป็น
พี่แล้ว เราก็เป็นพี่ให้